สตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรานะคะมีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับนักร้องสาวชาวเกาหลีอย่างปาร์คซูบิน
หนึ่งในสมาชิกเกิลกรุ๊ปนะคะดาชาเบ็ดนั่นเองซึ่งกำลังโด่งดังมากเลยทีเดียวนะคะ
มาในครั้งนี้เนี่ยมาในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางครั้งแรก
รวมถึงยังมีผลงานเพลงอัลบั้มเดี่ยวของเธออีกด้วยนะคะ
ซึ่งมาเยือนถิ่นไทยรัฐทีวีทั้งทีเจ้าตัวก็เลยขอส่งคำทักทายเป็นภาษาไทย
เอาใจแฟนๆกันสักหน่อยจ้า And so like this, so sweet. And so like this, like a strawberry, like a strawberry, like a strawberry. ไทยรัฐทีวีสวัสดีค่ะ。
ไทยรัตทีวีสวัสดีค่า
할 예정이고요. 또 기회가 된다면 태국에 와서 공연도 하고 싶습니다.